ประเด็นที่หลายคนติดตามเรื่องของครูที่มาเป็นแก๊งเลย

สะเทือนใจมากที่จังหวัดมุกดาหารตอนนี้
ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มอีกสำหรับครูสามคน
เพราะว่ามีนักเรียนหญิงชั้นมสอง เอ่อ เป็นผู้เสียหายเพิ่มเติมเข้ามาอีกเนี่ยนะคะ
เป็นเด็กหญิงวัยสิบหกปีแจ้งความจะเอาผิดเพิ่มค่ะ
จากกรณีที่กลุ่มครูกับสิทธิ์เก่ารวมแล้วเจ็ดคน
มีการบังคับข่มขืนนักเรียนหญิงอายุ สิบสี่ ปีชั้นม.

แล้วก็ยังถ่ายคลิปข่มขู่นะคะ
ถ้าหากไม่ยอมจะให้ซ้ำชั้น
ทั้งหมดเนี่ยได้เข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.ผึ่งแดด

ก็ได้รับการประกันตัวในชั้นศาลออกไป
ทางตำรวจนะคะได้เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
รอผลการตรวจพิสูจน์ที่เกี่ยวข้องมา

ก่อนจะสรุปสำนวนส่งอัยการตามขั้นตอนค่ะ โดยพบว่ามีผู้เสียหายอีกคนเป็นเด็กหญิงวัย สิบหก ปี เป็นนักเรียนชั้น
จากผู้เสียหายและครอบครัวที่ยินดีจะให้ข้อมูลกับเราค่ะ

ถูกครูยุทธนาหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องหา
ล่อลวงไปข่มขืนที่บ้านพักก่อนเป็นครั้งแรก
ตอนเรียนอยู่ชั้นมสามเทอมสอง
โดยครูสั่งให้ไปเอากุญแจห้องคอมพิวเตอร์

จากนั้นเธอถูกครูใช้กำลังล่วงละเมิด
และครูยุทธนาก็กระทำเรื่อยมาเฉลี่ยแล้ว

นอกจากนี้คุณครูยังมีการนำครูวิพฤษ
และครูอนุภาพมาด้วย
เพราะว่าบ้านพักของทั้งสองคนก็อยู่ใกล้กัน
ทั้งหมดเนี่ยรวมกันข่มขู่ต่างนานา
ทำให้เธอเกิดความกลัวและไม่กล้าบอกใครนะคะ
ผู้ปกครองก็พาเด็กหญิงผู้เสียหายอายุ สิบหก ปีเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจ
มีนักสหวิชาชีพที่ร่วมสอบปากคำเด็กค่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับครูสามคน
คือนายยุทธนานายอนุภาพและนายวิพฤษเนี่ยนะคะสามคนนี้
อันนี้เป็นการออกหมายจับเพิ่มเติมในความผิดกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เพราะว่าตามคำให้การแล้วเนี่ยเด็กคนนี้คือโดนกระทำตั้งแต่มสามนะคะ
เด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามอันมีลักษณะเป็นการโทรมเด็กหญิง
และเป็นการกระทำแก่สิทธิ์ซึ่งอยู่ในความดูแล
รวมทั้งมีข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจาร
ซึ่งวันนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดนะคะ
เดี๋ยวเรามีรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ติดตามต่อในไทยรัฐนิวโชว์ด้วยค่ะ